หลังจากตรวจสอบผลการแข่งขันกีฬาชนิดต่าง
ที่เรียบร้อยแล้วมาตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อนะครับ
เพราะว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่หยุดยาวที่สำคัญมีทั้งวันมาครับ

วันวาเลนไทยด้วยหลายคนวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทยครับ
ลมหนาวที่มาเยือนในครั้งนี้จะหนาวมากหนาวน้อยแค่ไหน
จุดไหนจะได้รับความหนาวเย็นเป็นพิเศษ
ในวันนี้ครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ
เริ่มต้นครับกับการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีครับ

กราฟิกแรกที่อยากที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็คือกราฟิกนี้ครับ
เป็นกราฟิกแสดงความแรงแล้วก็ทิศทางของกระแสลมนะครับ

ลูกศรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือทิศทางของกระแสลมนะครับ
เป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ตอนนี้จะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนสีจากสีเหลืองกลายเป็นสีส้มนะครับนั่นก็หมายความว่ากำลังแรงเลยทีเดียวดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีลมแรงพัดหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกดังนั้นในระยะนี้เองใครจะจุดฟืนจุดไฟอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
ลมแรงแบบนี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
และที่สำคัญครับลมนี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับ
ที่จะหอบเอามวลอากาศเย็นหรือว่าลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ
ให้มาปกกลุ่มเมืองไทยของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ล่าสุดตอนนี้ได้มาแตะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้ว
หลังจากนี้ดูดีนะครับจะพบว่าพื้นที่สีน้ำเงินนี้
จะค่อยแผ่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
ยิ่งมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้สัมผัสกับความหนาวลมเย็นมากยิ่งขึ้นเท่านั้น
จะสังเกตว่าจะค่อยแผ่มาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตามลำดับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะได้สัมผัสลมหนาว
แล้วก็อากาศเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
ทีนี้เรามาดูการคำนวณอุณหภูมิครับช่วงเช้าวันนี้
จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับยังเป็นพื้นที่สีเขียว
ก็คือมีอากาศเย็นสบายนะครับ
ตอนนี้มาแตะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนบ้างเล็กน้อยนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียต
ในช่วงกลางวันวันนี้ครับไปดูกันหน่อยครับ
ก่อนหน้านี้แดดร้อนเหลือเกินวันนี้จากการตรวจสอบ
อุณหภูมินั้นลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ
สูงสุดวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ

การว่าพรุ่งนี้นั้นจะแผ่เข้ามากินพื้นที่
อีสานตอนบนภาคเหนือตอนบน
อุณหภูมิในช่วงกลางวันก็จะดิ่งลงด้วยนะครับ
การว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสสูงสุด
ในวันพรุ่งนี้อยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ภาคเหนือภาคอีสานก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆตลอดทั้งวัน

พบว่าพื้นที่สีน้ำเงินยังคงปกคลุม
ในพื้นที่ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดนะครับ
อีสานตอนบนภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่า

นี่คือการคาดการณ์จากปัจจัย

เมื่อบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวแบบนี้
ตอนล่างคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ

แรงแบบนี้ก็สามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้น

แบบนี้ก็จะทำให้เกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

หลังจากนี้เป็นต้นไปใครที่จะเดินเรือ

ตอนกลางจนถึงตอนล่างต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าคลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ

ต้องระวังแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึง

คาดการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับ

ข้อมูลเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็น
เพื่อที่จะวางแผนการใช้ชีวิต

รู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน

สวัสดีครับ